ส่วนเด็กฝาแฝดนะคะที่สู้ชีวิต

อาศัยอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

เพราะว่ามีผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญ
ให้ความช่วยเหลือจำนวนมากแล้วค่ะ
เรื่องนี้รายการรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีเนี่ย
ลงพื้นที่ไปสำรวจความทุกข์ของน้องสองคนนี้ด้วย
แล้วพาหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือดูแล

ในรายการส่งต่อไปให้น้องเยอะมาก

สำคัญมากนะคะสำหรับน้องสองคนนะคะ
นายสุภาชัยลีเขาสูงในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
บอกว่าหลังมีการเผยแพร่ชีวิตของเด็กหญิงจันจิรา
หรือน้องเอและเด็กหญิงจารุวัลอุสายหรือน้องบี
เด็กหญิงฝาแฝดวัยสิบสี่ปีที่อาศัยตามลำพังนะคะ
ที่บ้านโนนเชือกโนนหนองลาดหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านขาม
โซเชียลมีเดียปรากฏว่ามีผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศ

โดยเฉพาะผู้ใจบุญจากสามหน่วยงาน
ประสงค์จะสร้างบ้านใหม่ให้ด้วย
แทนที่บ้านหลังเก่าที่สุดโทรม
รวมทั้งยังมีการโอนเงินบริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้ต้องจัดระบบการช่วยเหลือเด็กหญิงฝาแฝด

ขออภัยนะคะปรารีนาสิริภูล
ครูผู้ชำนาญการพิเศษโรงเรียนพระธาตุขามแก่นพิทยาลัย
บอกว่าผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคเงินเข้าบัญชี
ช่วยเหลือเด็กหญิงฝาแฝดรวม ห้าแสน บาทแล้วนะคะ
อกจากนี้ยังมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างอีกเป็นจำนวนมาก
ตัวเองเป็นหนึ่งในผู้ดูแลเงินบริจาคทั้งหมด
ขอให้ผู้มีจิตศรัทธาสบายใจ
เพราะว่าดูแลเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ให้ดีที่สุด
เพื่อต่อลมหายใจของเด็กทั้งสองคน
และแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษา
กว่าทั้งคู่จะเรียนจบระดับปริญญาตรีค่ะ
น้องสองคนคือพ่อเขาเสียชีวิตไปนะฮะ

หลายปีแล้วสองคนกับบ้านเก่า
นับ สิบสี่ ปีตอนนี้ถ้าถอยหลังไป สาม ปี

ใช้ชีวิตมาตั้งแต่ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบเนี่ยนะ โอ้โห นะครับ